หน้าที่ของน้องเชอรี่ในการส่องไอจี

ตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคนมอบตำแหน่งชาวเผือกให้ดิฉันไปเรียบร้อยแล้ว

ก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันที่มีการโพสต์ภาพ
ก็เป็นข่าวดีนะคะหลายคนก็เลยคาดเดากันไปค่ะ

ล่าสุดเธอออกมาเปิดปากเรื่องนี้แล้วค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแฟนเหรอไม่ใช่เรื่องคุณกึ้งอะไรเหรอ?

ควันหลงจากวันวาเลนไทยสุดหวาน
ยกให้เลยคู่นี้แหละเจนนี่เทียนโพสุวรรณ

ฝ่ายชายเขาทำเซอร์ไพรส์ด้วยการนำดอกกุหลาบ
นับพันดอกทั้งสีขาวและสีแดงสดนี่ไง
ตอนอัพภาพเนี่ยก็ทำแบบอะไรนะขอบคุณนะ
แต่ก็ไม่บอกด้วยว่าเป็นใครหลายคนก็รู้แหละว่าเป็นของใครนะฮะ
เรียงไว้ให้ในบ้านนะคะ

เขาให้คนมาส่ง ให้คนมาส่งอย่างนี้ใช่ไหมจนฝ่ายหญิงเนี่ย
แชะภาพเก็บไว้เป็นความทรงจำดีเป็นภาพนี้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็เป็นการตอกย้ำความหวาน
ของทั้งคู่ที่มีให้กันแบบไม่แคร์สื่อเลยก่อนหน้านี้
ค่ะสาวเจนนี่เนี่ยยังมีการสร้างจุดสนใจให้เหล่าแมง

ที่แปลว่ายิ้มจนแก้มปรินั่นเอง
ทำให้หลายคนเข้าใจว่าเป็นการเปิดเผยสถานะ
ไฮโซหนุ่มทายาทกาแฟยี่ห้อดัง
ก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอร้องโฮด้วย

โดนคนแย่งกินกาแฟแล้วจะไม่ให้เขาโยงกันได้ยังไง
รวมกันไปรวมกันมานะพี่มิ้วมันก็ยังพอเดากันได้
แต่ท้ายที่สุดคุณจ๋าเองก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่ว่าเป็นการหยอกล้อกันในกองถ่ายนะ
แต่ว่าสาวเจนนี่ที่ถูกจับโยงกับเรื่องนี้ก็ออกปากเคลียร์ด้วยตัวเองเลย
ว่าข่าวดีที่เจ้าตัวโพสต์ลงไปนั้นเป็นเรื่องงานล้วนค่ะ

และก็ไม่อยากให้หลายคนนั้นจับเอาทั้งหมดมายำรวมกันนั่นเองค่ะ เลนไทน์ปกติอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้ไม่ได้สวีทอะไร
ตัดสิบห้าวิใช่ป่ะคะแล้วถ้าเกิดมันแบบมันมันมันตัดตรงคำพูดที่แบบคนไปสื่อความหมายเป็นอย่างอื่น
อันนี้ว่ามันมันไม่มีอะไรอะค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ตอนนี้โดนจับจ้องอยู่ว่าสาวเจ
นี่เนี่ยเป็นนางเอกตัวย่อจอจานที่ถูกคนในกองถ่ายละครเมาส์เหลือเกินนะคะว่านางเอกคนนี้ใช้ของก๊อปนะคะที่ดูเหมือนไฮโซเนี่ยปลอมทั้งนั้นแหละ
เจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าทราบข่าวนี้แล้วนะแล้วก็บอกเพียงสั้นแล้วก็หัวเราะด้วยค่ะบอกว่า
อายุเท่านี้เขาคงไม่ต้องมานั่งอวดใครแล้วมั้งว่าอะไรจริงอะไรปลอมส่วนใครจะคิดยังไงก็ไม่สามารถห้ามได้จะไม่เก็บมาใส่ใจค่ะแล้วก็จะเลือกจัดการที่ความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นเองค่ะ
เฉยเป็นคนที่ไม่อยากเก็บมาคิดเขามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเจนนี่เก็บมาคิดมันก็เราเองเราก็ทุกข์เลยค่ะเพราะฉะนั้นเจนนี่ก็จะปล่อยเจนนี่ไม่มานั่ง
คิด เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเจนนี่เก็บมาคิดมันก็เราเองเราก็ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเจนนี่ก็จะปล่อย เจนนี่ไม่มานั่งอวย อืม คิดว่ามันเป็นแบบ
จริงๆมันก็เป็นข่าวที่ discredit ตลอดนะคะ มันอยู่ที่ว่าตัวเจนนี่จะแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งขนาดไหนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา